เดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยเพื่อไทยก็จะประชุมกัน
พักเพื่อไทยบอกว่าพรุ่งนี้ในที่ประชุมพัก
ต้องได้ข้อยุติได้ข้อสรุป

โหวตเลือกประธานสภาผู้แทนรัศดร

ทุกคนจะต้องเคารพมติภักดิ์ไม่ฟรีโหวต
แต่เรื่องตัวบุคคลว่าจะ
เป็นใครของก้าวไกลหรือของเพื่อไทยเนี่ย
เดี๋ยวให้คณะกรรมการที่เขาเป็นฝ่ายคุยเรื่องนี้เนี่ย
ไปคุยกับก้าวไกลยี่สิบแปดมิถุนายน
คุณประเสริฐจันทรลวงทองนะครับ
เลขาธิการพักเก้าไกลบอกว่า
การประชุมสอสอของพักวันพรุ่งนี้
จะไม่มีการนำชื่อประธานสภามาคุยกันนะฮะ

เพื่อไทยจะไม่เอาชื่อประธานสภามาคุยนะพรุ่งนี้นะ
จะไม่คุยกันว่าเราจะส่งใครใครจะชื่อ
คนไหนเสนอโหวตอะไรไม่นะฮะ
เพราะต้องรอให้พักเพื่อไทยกับก้าวไกลเนี่ย
คุยกันให้ได้ข้อสรุปก่อนนัดคุยกันยี่สิบแปดมิถุนายน
ทีนี้ที่หลายฝ่ายเนี่ยไปตั้งข้อสังเกต
เรื่องคุณสุชาติตันเจริญ
สพักเพื่อไทยเมื่อวานนี้ไปรายงานตัวที่สภาใช่ไหม

คุณสุชาตินี่เป็นอดีตรองประธานสภาผู้แทนรัศดรนะ
อ่านี่ฮะคุณพ่อคุณมดดำนะครับ ค่ะ
มีข่าวว่าทางซีกของร้อย

ใช่ไหมของทางอีกซีกหนึ่งฝั่ง
ว่าที่ฝ่ายค้านหนึ่งร้อยแปดสิบ แปดเสียง ค่ะ อ่าร้อยแปดสิบแปดเสียงร้อยแปดสิบแปดเสียง

เพื่อให้เกิดการโหวตแข่งกับทางก้าวไกล
ถ้าเกิดว่าทางก้าวไกลกับเพื่อไทยเขาลงมาที่เป็นก้าวไกลได้อะไรอย่างนี้
คุณสุชาติเมื่อวานนี้นักข่าวก็พยายามจะถาม
แล้วคุณสุชาติก็เลยเดินหลีกไปเลยนะ
เลี่ยงออกอีกประตูนึงไปเลยไม่ได้เจอนักข่าวเนี่ย

ทำไมคุณสุชาติไม่ยอมตอบคำถามให้แบบชัดเจนไปเลยว่า

หรือไม่จริงหรอกครับอะไรอย่างนี้นะครับ

เกี่ยวกับเรื่องที่เกิดขึ้นนะครับที่คุณสุชาติไม่ได้ตอบคำถามนักข่าวนะครับ เป็นการรับฟัง
และคิดว่าวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายนทั้งสองพักคือก้าวไกลกับเพื่อไทย
จะได้ข้อสรุปร่วมกันถ้าคุยกันรู้เรื่องตกลงกันได้
พักเพื่อไทยก็จะเริ่มสัญหาและเสนอรายชื่อบุคคล
ที่จะมาดำรงตำแหน่ง ประธานสภาผู้แทนราษฎร
วันพรุ่งนี้จะชัดเจนกันในเรื่องของการลงคะแนนด้วยนะฮะ
ในส่วนของเพื่อไทยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นวันเลือกประธานสภา
หรือวันโหวตเลือกนายก คุณประเสริฐในฐานะเลขาธิการพรรคบอกว่า
ทุกคนเนี่ยสอสอของพักหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดคนห้ามขาดห้ามลา
ต้องเข้าประชุมอย่างพร้อมเพลียงเหนียวแน่น
หลายคนอาจคิดเห็นแตกต่างกันได้แต่ถึงเวลาโหวตวาระสำคัญแบบนี้
พักไม่เคยปล่อยให้ฟรีโหวตเมื่อเป็นมติออกไปแล้ว
ทุกคนต้องเป็นไปในทิศทางเดียวกัน
คำถามที่ว่าพักเพื่อไทยต้องเตรียมแผนสำรองไหม
กรณีพักก้าวไกลไม่สามารถจัดตั้งรัฐบาลได้สำเร็จ
เลขาธิการพรรคเพื่อไทยบอกว่าการประชุมแกนนำแปดพรรคร่วมรัฐบาล
ซึ่งจะมีขึ้น ยี่สิบเก้า มิถุนายน คิดว่า อาจจะต้องนำประเด็นนี้มาพูดคุยกันด้วย
ว่าถ้าเกิดสถานการณ์ทางการเมืองหลังเลือกประธานสภาเสร็จสิ้นลงแล้ว ยังไม่เคยครับ
ขั้นตอนต่อไปคือเลือกนายก แล้วเกิดมันมีเหตุอะไรเกิดขึ้นเนี่ย
มันคงต้องคุยกันไว้ ก่อนให้ รอบครอบให้ ชัดเจน เคยมี จุดยืนสองเรื่องเนี่ยตามที่ปร
ผมคิดว่าในวันพุธนี้ถ้าถ้าสามารถคุยกันแบบตกลงกันได้แล้วเนี่ย
พรรคเพื่อไทยก็จะเริ่มเริ่มดำเนินการในเรื่องรายชื่อโดยเร็วนะครับ
จะมีแผนสำรองไหมถ้าเกิดตั้งรัฐบาลไม่ได้
พรรคเพื่อไทยเราจะเตรียมพร้อมยังไงดีคะถ้าเกิดมันมาถึงจุดนั้นจริงๆ

นี้นะครับ เป็นวันประชุมพรรคร่วมทั้งหมดแปดพรรคที่พรรคก้าวไกลนี่
ผมคิดว่าน่าจะมีการพูดคุยกันเรื่องนี้ด้วยนะครับว่า ว่า
สถานการณ์การเมืองเนี่ยหลังจากเลือกตั้งประธานสภาเสร็จแล้วเนี่ย
มันก็จะขั้นตอนต่อไปก็คือการเลือกนายกรัฐมนตรีนะครับ
จะต้องมี การพูดคุยกันอย่างอย่างรอบคอบและอย่างชัดเจน นะครับ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่อง จำนวนสมาชิกที่สนับสนุนเนี่ย
เมื่อมีการประชุมพรรคในวันพรุ่งนี้เนี่ยผมคิดว่าเรื่องจะชัดเจนมากขึ้นนะครับ
จริงๆแล้วการโหวตสำคัญอย่างนี้เนี่ยปกติก็ก็ไม่ฟรีโหวตกันนะครับ
ก็ต้องเชื่อใจกันครับเมื่อเป็นมติออกไปแล้วก็ต้องเชื่อกันนะครับ

ขณะที่คุณเศรษฐาทวีสินแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทยนะครับ
วันนี้ก็มาที่พักเพื่อไทยนะฮะ ค่ะ
คุณเศรษฐาบอกว่าตอนนี้กำลังทำเรื่องรีแบรนด์พรรคอยู่นะฮะ
เพราะฉะนั้นก็ต้องมารายงานความคืบหน้าให้กับหัวหน้าพักเลขาธิการพักทราบอาทิตย์ละครั้ง
ส่วนตัวคุณเศรษฐายังมั่นใจว่าพรรคเพื่อไทยเป็นสถาบันการเมืองขนาดใหญ่
ซึ่งคงจะรู้กันดีว่าควรจะทำแบบไหนอย่างไร
เพราะตอนนี้ประชาชนกำลังเดือดร้อนอย่างหนัก
ฝ่ายประชาธิปไตยควรต้องจับมือกันเดินไปข้างหน้า

เรื่องที่ว่าจะมีการซื้อตัวสอสอ
ถึงขั้นบอกจะซื้อตัวสอสอเนี่ย
เพื่อให้โหวตเสียงพลิกเสียงกันเนี่ย
ถึงคนละร้อยล้านเข้าไปเลยนะ
ซึ่งเรื่องนี้คุณเศรษฐาเชื่อว่าไม่มีนะครับ

วันนี้มีการประชุมแกนนำพักก้าวไกลนะครับ
ตั้งแต่คุณพิธาหายจากโควิด
ยังไม่ได้มาที่พักเลยนะฮะ
ประชุมผ่านวีดีโอคอร์แทนก่อนนะครับ
วันพรุ่งนี้ทางหัวหน้าพักเก้าไกลคุณพิธานะครับ

รวมแล้วก็หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดคนไปรายงานตัวที่สภานะครับ

จะไปพบปะปราศัยกับประชาชนที่สมุทรสงครามและสมุทรสาคร
ก็จะถือเป็นครั้งแรกในรอบสัปดาห์ที่ปรากฏตัวให้เห็นนะฮะ
และอาจจะให้สัมภาษณ์สื่อมวลชน นี่เป็นภาพเก่านะครับท่านผู้ชมครับ
ตอนที่ยังลงพื้นที่ก่อนจะไปติดโควิด แล้วก็ต้องเก็บตัวนะครับ
คุณชัยธวัฒน์ตุลาธนเลขาธิการพักก้าวไกล
ยังเชื่อว่าการจัดตั้งรัฐบาลร่วมกันระหว่างเพื่อไทยกับก้าวไกล
จะประสบความสำเร็จความสัมพันธ์ของทั้งแปดพรรคยังเหนียวแน่น
และยังคงยืนยันว่าพรรคที่ได้เสียงอันดับหนึ่งสมควรได้ตำแหน่งประธานสภาผู้แทนราษฎร
ส่วนที่มีสวหลายคนออกมาแสดงท่าทีชัดเจนณขณะนี้ว่ายังไงก็ไม่โหวตให้คุณพิธาเป็นนายก
เลขาธิการพรรคก้าวไกลบอกว่าณขณะนี้ยังเชื่อมั่นว่าสว จะยึดหลักการตัดสินใจโหวตเลือกนายก
เหมือนเมื่อปีหกสองยังจำได้ใช่ไหมฮะปีหกสอง ตอนนั้นโหวตเลือกให้พลเอกประยุทธ์เป็นนายก ค่ะ
สวบอกก็โหวตตามเสียงส่วนใหญ่ของที่ประชุมนะฮะที่เขาเลือกในส่วนของสสกัน
ซึ่งเรื่องนี้เลขาธิการพรรคก้าวไกลบอกว่าเชื่อว่าสวจะโหวตโดยคำนึงถึงเรื่องนั้น
คำนึงถึงพักที่รวมเสียงข้างมากในสภาผู้แทนรัศดรได้เหมือนปี หกสอง
เพราะฉะนั้นนั่นเท่ากับว่าปีหกหกนี้มีฉากทัศน์เดียว
คือสวต้องโหวตให้นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลเป็นนายก
ควรจะเป็นหอพักอันดับที่หนึ่งการ
นี้ไปแล้วนะครับ ก็จะ ทำให้สว.
ฟังสวไหมคะถ้าอย่างนั้นเพราะวันนี้ค่ะคุณพรเพชรวิชิตชลชัย
ประธานวุฒิสภาก็ออกมาให้สัมภาษณ์ทางเรื่องการเตรียมความพร้อม
ในการเปิดประชุมสภาครั้งแรก สาม กรกฎาคมใช่ไหมคะ
แล้วเรื่องทิศทางการโหวตด้วยเหมือนกันโดยคุณพรเพชรบอกว่าสามกรกฎาคมนี้เนี่ย
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจะทรงเสด็จพระราชดำเนินประกอบรัฐพิธี
เปิดสมัยประชุมรัฐสภาตอนห้าโมงเย็น
ก็จะมีนายกรัฐมนตรีคณะรัฐมนตรีสสสว
แล้วก็คณะทูตานุทูตจากประเทศต่างกว่า สองร้อย คน
รวมแล้ววันนั้นน่าจะมีคนเข้าร่วมในรัฐพิธีเนี่ยเก้าร้อยกว่าคน
และนี่คือห้องโถงที่จะถูกใช้จัดเป็นที่ประชุมนะคะ
ในการใช้ประกอบรัฐพิธีเป็นครั้งแรกค่ะ
ก็แอบเป็นกังวลนิดนึงถึงแม้ว่าห้องโถงจะค่อนข้างกว้างใหญ่
แต่ด้วยจำนวนคนที่เยอะก็กลัวว่าจะคับแคบไปบ้างหรือเปล่า
แต่ก็คิดว่าทุกอย่างน่าจะเรียบร้อยดีนะคะ
ห้องโถงนี้เนี่ยอยู่ตรงกลางของรัฐสภาชั้น สิบเอ็ด
จะเห็นว่ามีภาพวาดจิตกรรมฝาผนังสวยงามมากนะคะ
กรกฎาคมมีการเปิด ประกอบรัฐพิธีเปิดสมัยประชุมรัฐสภาแล้ว
กรกฎาคมเก้าโมงเช้าค่ะจะมีการประชุมเลือกประธานสภาผู้แทนราษฎร
คุณพรเพชรบอกว่าน่าจะใช้เวลาไม่นาน
จะเป็นการเลือกแบบลับทำได้สองวิธี
คือกดปุ่มแสดงตัวซึ่งสามารถจะค้นหาย้อนหลังได้ว่าใครเลือกใคร
หรือเป็นแบบหย่อนบัตรเดี๋ยวก็ต้องดูว่าเขาจะใช้วิธีไหนกัน
ส่วนเรื่องทิศทางการโหวตนายกของสวคุณพรเพชรพูดเลยนะคะว่า
ไม่เป็นไปในทิศทางเดียวกันแน่แต่ไม่รู้ว่าใครคิดยังไงนะ
เชื่อว่าแต่ละคนมีเหตุผลและวุฒิภาวะที่จะตอบได้ว่าทำไมถึงเลือก
หรือไม่เลือกออกเสียง แต่ขอยืนยันตรงนี้ว่าไม่มีแกนนำจัดตั้งรัฐบาลมาพูดคุยด้วย
เพราะก็ต้องรู้อยู่แล้วล่ะว่าคุณพรเพชรในฐานะประธานอะเนาะ
ต้องทำหน้าที่เป็นกลางและวันโหวตไม่น่าที่จะมีอะไรไม่เรียบร้อย
อาจจะมีความวุ่นวายบ้างช่วงอภิปราย
แต่ก็ขอให้ทุกคนเข้าใจและใช้สิทธิ์ให้อยู่ในขอบเขต
ถ้าสำหรับ คุณพรพิษเองนะคะก็บอกว่าสำหรับผมเนี่ย
คุณสมบัติการเป็นนายกก็ขอให้เป็นคนดีคนเก่ง
สามารถนำพาประเทศชาติให้มีความมั่นคงในระบอบประชาธิปไตย
ซึ่งก็ได้ย้ำมาตลอดว่าขอให้สวทุกคนทำหน้าที่ให้ดีที่สุด
คนที่มีความรู้ความสามารถและต้องคำนึงถึงประเทศชาติด้วย
พอถามว่าแล้วตอนนี้คือประชาชนก็กดดันสวเอาง่าย
ว่าอยากให้สวเนี่ยโหวตให้กับนายกที่มาจากพักที่เขาได้คะแนนเสียงมากเป็นอันดับหนึ่ง
คุณพรเพชรก็บอกว่าเข้าใจนะ
ก็เป็นธรรมดาแหละที่ประชาชนอยากจะให้พักที่เลือกเนี่ยได้สมดังที่ตัวเองหวังเอาไว้
มีกระแสข่าวมาอีกว่านี่เขามีการจ่ายเงินซื้องูเห่ากันแล้วนะคะพี่อุ๋ย

ก็คนละร้อยล้านอะ

เพื่อให้สอสอหกสิบคนจากฝาก
ก้าวไกลเนี่ยย้ายมาอยู่อีกฝากหนึ่ง
แล้วก็จะพลิกคั่วรัฐบาลเขาบอกแบบนั้น
วันนี้แหมหลังจากที่รอคอยมานานภูมิใจไทย ยกขบวนกันมา นี่คุณอนุทินนำทีมมาเองเลยนะคะ
ยกขบวนกันมารายงานตัวที่รัฐสภาแล้วนะคะ โดยเข้าไปสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำรัฐสภากันก่อน เราก็เลยถามถึงประเด็นนี้ว่า คุณอนุทิน คุณอนุทินได้ข่าว
ยังที่เขาบอกว่าจะซื้องูเห่ายอดเงินสูงถึง หกพัน ล้านบาท หกสิบ คนคนละร้อยล้านอะ คุณอนุทินหันมาตอบบอก ภูมิใจไทยเป็นหนึ่งเดียวกัน ครับ
ถ้าจะมีการซื้อจริงมูลค่า หกพัน ล้านบาทอะ

ส่วนท้ายที่สุดถ้าก้าวไกลไม่สามารถจัดตั้งรัฐบาลได้

ภูมิใจไทยจะไปร่วมกับเพื่อไทยไหม
คุณอนุทินบอกว่าตอนนี้ยังไม่มีสัญญาณแบบนั้นออกมา

รัฐบาลเสียงข้างน้อยไม่ใช่แนวทางของภูมิใจไทยอยู่แล้ว

คนรับก็ยังเป็นงูเห่าแต่คนจ่ายเป็นอะไร

ในพรรคภูมิใจไทยเป็นหนึ่งเดียวตลอดอยู่แล้วครับ
มันเป็นเอกลักษณ์ของพรรคนะ เรื่องเรื่องงูเห่าอะค่ะเขาบอกว่าต้องซื้อห้าถึงหกสิบตัวใช้เงินมากกว่า

ก็ คงคงไม่มีคนจ่ายคงมีแต่ควายจ่าย แรงอยู่นะคะ หกพันล้านน่ะทำไมรวยกันจังเลยอะคะ หกพันล้านเหรอ คือถ้าจ่ายกันจริงแล้วไป
เอาคืนจากไหนเนี่ย แต่คุณอนุทินบอกแล้วไม่มีหรอกใครจะไปยอมจ่ายขนาดนั้น ก็นั่นน่ะสิคะ เออเขาบอก ถ้างูเห่ามาแล้วคนจ่ายคงเป็นอะไรที่มีสองเขาอะ